พาคุณผู้ชมไปดูพื้นที่สำคัญของวัดพระธรรมกาย
แล้วก็จุดที่เรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะครับ

วันนี้ครับคุณผู้ชมทางด้านของหน่วยงานที่เข้าไปควบคุมดูแล
หลังจากที่ตีหนึ่ง สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ได้มีการประกาศใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะครับ
ควบคุมพื้นที่ภายในวัดพระธรรมกายโดยรอบวัดพระธรรมกาย
รวมทั้งครอบคลุมไปถึงพื้นที่ในอำเภอคลองสองแล้วก็อำเภอคลอง

คลองสองตั้งแต่หมู่บ้านที่หมู่ที่เจ็ดเรื่อยไปถึงกินพื้นที่ไปถึงหมู่ที่สิบสาม
และหมู่ที่เจ็ดถึงหมู่ที่สิบเอ็ดในตำบลคลองสาม
ในพื้นที่ของจังหวัดปฐุมธานีเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
เราพบว่าถ้าดูจากพื้นที่โดยรวมของวัดพระธรรมกายเนี่ย
พื้นที่ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไร่ครับคุณผู้ชมเป็นรูปตัว L นะครับ
ถ้าหากว่าเราดูจากบริเวณที่ทุกคนเห็นเด่นเป็นสง่า
เห็นตั้งแต่ภายนอกวัดก็คือบริเวณที่เรียกว่าเป็นจุดมหาวิหารพระเทพมงคลมุณี
จุดแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นจุดที่อยู่บริเวณต่อเนื่องจากประตูที่ เจ็ด
ซึ่งประตูที่เจ็ดเนี่ยจะติดกับถนนใหญ่ถนนหลักๆเลยนะฮะ
ซึ่งมองเห็นตั้งแต่ข้างนอก แล้วจุดนี้บริเวณนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ตั้งด่าน
คอยตรวจสกัดทำให้ความเคลื่อนไหวจุดนี้เนี่ย
ที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีอะไรเคลื่อนไหวเท่าไหร่นัก
แต่อีกหนึ่งจุดครับซึ่งปัจจุบันถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในการเข้าไปตรวจค้น
เจ้าหน้าที่ก็ตั้งจุดตรวจตั้งแต่ทางเข้าถนนเลียบคลองแอน คือบริเวณประตูที่ ห้า
แล้วก็ทางเชื่อมต่อไปถึงประตูที่ หก ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามเนี่ยนะครับ
จุดนี้สำคัญ เพราะประตู ห้า เป็นประตูหลักที่ใช้เป็นเส้นทางเข้าไปยังพื้นที่
จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ ซึ่งเป็นส่วนของพื้นที่วัดพระธรรมกาย
พื้นที่ทางเชื่อมต่อระหว่างประตู ห้า และ หก ครับคุณผู้ชม
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ
สามารถจะใช้เป็นเส้นทางเคลื่อนย้ายระดมคนจากฝั่งซ้ายมาขวาก็ได้
หรือจากฝั่งขวามาซ้ายก็ได้โดยสะดวก
ที่ผ่านมาจากการปฏิบัติการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่
ปิดกั้นพื้นที่ทางเชื่อมดังกล่าวนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันแรกที่มีการเข้าไปตรวจค้นพื้นที่ดังกล่าว
ทำให้มวลชนเองก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝั่งด้วยกัน
และช่วงบ่ายเมื่อวานนี้พระสงฆ์แล้วก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ก็ยึดพื้นที่คืนแล้วก็นำเต็นท์นำเก้าอี้มาวางเพื่อสวดมนต์
โดยต้องการจะยึดพื้นที่ดังกล่าวคืนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
จนกระทั่งได้เกิดเหตุการณ์ปะทะเล็กน้อยในช่วงเย็นเมื่อวานนี้
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นจุดที่น่าจับตามอง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปก่อนหน้านี้นะครับ
ก็คือในช่วงประมาณสักแปดโมงเศษภาพเหตุการณ์เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น
เป็นการปะทะกันระหว่างพระสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหาจำนวนหนึ่งกับเจ้าหน้าที่
ในพื้นที่ที่ต้องการจะเข้าไปโดยเจ้าหน้าที่ต้องการจะไปในพื้นที่ของสะพานข้ามคลองแอน
จุดนี้เนี่ยอยากจะเอาพื้นที่จุดนี้คืน เพราะว่าจะเป็นทางเชื่อมกันระหว่างประตู ห้า แล้วก็ประตู หก
เราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ

คือหลังจากที่มีการประทะกันนะครับสองฝักสองฝ่ายเนี่ยก็ผลักดันกันไปมาโดยปราศจากอาวุธ
แต่ก็มีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งทั้งสองฝ่ายเลยคือเจ้าหน้าที่เองก็เจ็บ
ศิษย์ลูกหาที่เป็นผู้หญิงก็มีบางคนเจ็บจนต้องส่งโรงพยาบาล
พระสงฆ์บางรูปก็เจ็บเช่นเดียวกัน มีบาดแผลถลอกปอกเปิกนะครับ
พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยจึงกลายเป็นจุดที่ล่อแหลมเสี่ยงต่อการประทะ
เพราะว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญต้องคอยจับตาดูนะครับว่า
จากนี้ไปมาตรการของเจ้าหน้าที่ที่จะดำเนินการบริเวณนี้จะทำยังไง
โดยเฉพาะเป้าหมายคือต้องการจะยึดคืนพื้นที่ทางเชื่อมบริเวณคลองแอน
ขณะที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาเองแม้ว่าจะถูกปิดกั้นจากเจ้าหน้าที่
แต่ก็มีคนมาเข้าร่วมจำนวนมากกว่าวันก่อนๆ
เพราะมีข้อมูลรายงานว่าสามารถจะเดินลัดเลาะ ตัดทางซอยย่อยได้
รอดพ้นจากด่านตรวจของเจ้าหน้าที่เพื่อเข้ามาในบริเวณเหล่านี้
และเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างเสริมกำลังเพิ่มขึ้นแบบนี้
คุณผู้ชมครับคงต้องรอดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไป
โดยเฉพาะบริเวณจุดยุทธศาสตร์สำคัญในพื้นที่วัดพระธรรมกาย
จะเป็นอย่างไร ซึ่งไทยรัฐทีวีก็จะรายงานให้คุณผู้ชมติด